ทางกรมการขนส่งทางบกตอนนี้ก็ขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการ

บอกว่าจะต้องมีความเข้มงวดในการตรวจสอบพฤติกรรมของพนักงานขับรถให้มากขึ้นนะคะ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
ซึ่งพบว่านำรถผิดกฎหมายมาใช้ก็เลยลงโทษหนักไปถึงสี่ข้อหาค่ะ
กรณีอุบัติเหตุรถโม้ปูนที่เสียหลักข้ามเกาะกลางมาชนรถตู้เช่าเหมาแล้วก็รถอื่นๆ
ที่วิ่งสวนทางมาบริเวณบ้านขัวแตะตำบลนาแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

และกรมการขนส่งทางบกไปตรวจสอบและพบว่า
รถคันที่เกิดเหตุก็ไม่ได้มีการจดทะเบียนรถถูกต้องตามกฎหมาย
มีการสวมทะเบียนรถคันอื่น
ส่วนคนขับรถก็ไม่มีใบอนุญาตขับรถที่ถูกต้องนะคะ
นายสนิทพรหมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกระบุว่า
ผู้ประกอบการขนส่งมีเจตนาที่จะหลบเลี่ยงกฎหมาย
จึงแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของรถในความผิด
ตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ใน สี่ ข้อหาหนัก
พร้อมกับได้สั่งเพิกถอนใบอนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคลของคนขับรถทันที
กรมการขนส่งทางบกจึงขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการขนส่งทุกราย
เข้มงวดในการตรวจสอบพฤติกรรมของคนขับนะคะ
รวมทั้งตรวจสอบความพร้อมของรถและพนักงานขับรถก่อนปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้ง
ถ้าพบว่าละเลยฝ่าฝืนจะลงโทษขั้นเด็ดขาด ปรับขั้นสูงสุดในทุกข้อหา
และอาจจะถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตประกอบการขนส่งทันทีด้วยค่ะ